เด็กผู้ชายอายุสักประมาณแปดขวบถูกลักพาตัวนะครับ
หายไปสามวันแล้วตอนนี้ยังไม่เจอตัวแต่ปรากฏว่าได้เบาะแสผู้ที่ก่อเหตุครับ
คิดว่าเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วเนี่ยสักประมาณเจ็ดปีที่แล้วครับ
นี่เป็นเบาะแสล่าสุดที่ได้มาคุณผู้ชมครับผู้ก่อเหตุอยู่กับน้องชื่อน้องแบงค์นะครับ
อยู่ร้านสะดวกซื้อแถวแถวบางนาตราดกมสี่ครับเนี่ยขึ้นรถเมย์ออกไปจากจุดนี้นะครับ
คุณเอกลักษณ์เป็นหัวหน้ามูลนิธิกระจกเงาให้ข้อมูลครับบอกว่าผู้ก่อเหตุรายนี้ชื่อนายแก้ว
อายุห้าสิบเก้าปีครับเป็นคนไม่มีประวัติอะไรเลยคือสัญชาติก็ไม่รู้สัญชาติอะไร
ก่อคดีลักพาตัวเด็กไปนั่งขอทานในพื้นที่สำโรงเหนือครับเมื่อเจ็ดปีก่อน
ครั้งนี้นายแก้วก็น่าจะทำแบบเดิมอีกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
น้องแบงค์เดินทางมาโรงเจแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการมากับตายายครับ
ไปรับข้าวสารฟรีจากนั้นนายแก้วเนี่ยใช้กลอุบายครับหลอกล่อน้องออกไป ซึ่งก็น่าจะใช้วิธีการคือ
รูปแบบเดิมอย่างเช่นพาไปเที่ยวพาไปกินของดีพาไปซื้อของเล่นเนี่ยครับ
ด้วยความที่น้องก็ยังเด็กด้วยนะครับก็อาจจะหลงเชื่อครับ
ล่าสุดครับช่วงเช้าที่ผ่านมามีพลเมืองดีท่านหนึ่งให้เบาะแส
พบเด็กบอกว่าคล้ายน้องแบงค์นะมากับผู้ชายลักษณะคล้ายคนเร่ร่อนครับ
อยู่ที่ร้านสะดวกซื้อการเคหะบางนากมสี่หลอกว่าจะพาน้องไปสวนน้ำ
แต่ว่าตะเวนตรวจสอบตามสวนน้ำย่านนั้นก็ยังไม่เจอนะครับ
ทางมูลนิธิกระจกเงาครับบอกว่าแม้กรณีนี้จะไม่น่าหนักใจเท่าไหร่
เพราะผู้ก่อเหตุหวังแค่ใช้ประโยชน์จากเด็กในการหาเงินกินใช้ไปวัน
ไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายแต่ก็ต้องให้ประชาชนที่มีบ่อแส
ช่วยแจ้งข้อมูลทางมูลนิธินะครับหรือว่าตำรวจได้ทันทีนะครับ
ยิ่งหาเจอเร็วเท่าไหร่ก็ปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
แบงค์ครับสูง๑๒๙เซนติเมตรนะครับผมสั้นเกลียนใส่เสื้อ แขนสั้นสีดำ
กางเกงขาสั้นสีดำนะครับเราขึ้นข้อมูลให้นะฮะเดี๋ยวค้างข้อมูลนี้ไว้สักครู่นะครับค่ะ
น้องแม็กซ์เด็กชายจีรายุนะครับอายุแปดขวบ ส่วนนายแก้วครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับใส่เสื้อแขนสั้นสีดำ
กางเกงขาสั้นสีดำเช่นเดียวกันนะครับอ่าเนี่ยฮะนะครับตามข้อมูลที่เราได้มานะครับ
แต่ว่าไปดูประวัติเองเนี่ยคือไม่มีประวัติอะไรในการตามเลยนะนะครับค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงทางหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายของทางมูลนิธิกระจกเงาครับ พยายามไล่เบาะแสอยู่นะครับ แต่ว่าคาดว่าตอนนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุรายเดิมที่เคยก่อเหตุในพื้นที่สมุทรปราการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชื่อนายแก้วไม่มีสัญชาติไทยนะครับ ลักษณะตอนปี ห้าเก้า เนี่ยก็หลอกเด็กอายุ เก้า ขวบและอายุใกล้เคียงกันเลยครับ แล้วก็พาไปเร่ร่อนขอทาน ต้องการเบาะแส

ในพื้นที่บอกว่าไปกับตายายที่อำเภอเมืองสมุทรปราการใช่ไหมผู้ก่อ เหตุก็นะครับ ค่ะ
เคยก่อเหตุมาแล้วเจ็ดปีที่แล้วแถวสำโรงเหนือนะครับนะครับเนี่ย
ล่าสุดที่เจอก็คือบอกว่าแถวบางนาตราดนะฮะกมสี่ นะครับอืม
ถ้ามีข้อมูลแจ้งไปยังมูลที่กระจกเงาหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยนะครับ